ชาวบ้านในจังหวัดสมุทรสาครเขาบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงเพราะมีเรือตะเคียนลำใหญ่
มาโชคจะใหญ่ขนาดไหนไปดูค่ะ
นี่ใหญ่ไหมจ๊ะพี่จ๋า โอ้โหทั้งใหญ่ทั้งยาว
หลายท่านอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเพราะที่นี่โด่งดังมาก
นี่คือสารพันท้ายนรสิงตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และความเป็นมาเกี่ยวกับพันท้ายนรสิง
ซึ่งเป็นในท้ายเรือของสมเด็จพระเจ้าเสือค่ะ

ก็อย่างที่เห็นล่ะคุณภายในศาลแห่งนี้
มีเรือทำจากไม้ตะเคียนขนาดใหญ่
ความยาวก่อนนะคะสิบเก้าจุดสี่เจ็ดเมตร
กว้างนะความกว้างนะ สองจุดศูนย์เก้า เมตรและสูงอีกหนึ่งเมตร
กาบเรือหนา เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร
คาดว่าเรือลำนี้น่าจะมีอายุกว่าสามร้อยปี

ชาวบ้านในตำบลพันท้ายนรสิงห์เป็นคนขุดพบ
แล้วก็ได้นำมาบริจาคไว้ที่ศาลแห่งนี้

เรือลำนี้อาจจะเป็นเรือในขบวนเสด็จ
หรือเรือที่ใช้ลำเลียงทหารในอดีตก็เป็นได้คุณ
ในช่วงใกล้วันประกาศรางวัลแบบนี้
มีทั้งมาเสี่ยงเซียมซีจุดจุดจุดจุดทูปเสียงทายที่นี่ก็มี
นี้พอถูกรางวัลหรือสมใจปรารถนาแล้วก็จะนำข้าวของมาแก้บน
นะคะส่วนใหญ่ก็แก้บนกันไปหลากหลายอย่างเหมือนกันขอบคุณเจ้าของคลิปนี้ก่อนนะคะ
คนใช้งานติ๊กต๊อกท่านนี้ที่เรานำคลิป อนุญาตต้องบอกว่าอนุญาตให้เรานำคลิปนี้มาเผยแพร่
แล้วก็ต้องบอกว่าเราไม่ค่อยได้พูดถึงสารพันท้ายนรสิงเท่าไหร่ ลองไปดูสิ
ใช่ เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ผมเคยไปแล้ว ไปที่นั่นเนี่ย
ว่าไปทำรายการตลอดกินอยู่ช่วงนึงโอ้โหร้านอาหารแถวนั้นอร่อยด้วย

มีโอกาสถ้าไปกราบไหว้ที่สารพันท้ายแล้วเราก็
ไปหาอะไรทานด้วยนะเที่ยวด้วยก็ดี
ของฝากเยอะแยะเลยอากาศก็ดีด้วยนะคะ ครับ